คุณผู้ชมครับพื้นที่ป่าในประเทศไทยที่ลดลง
ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับล่าสุดก็สดร้อน
กระหึ่มกระแสออนไลน์นะครับกับภูเขาหัวโล้นในจังหวัดน่าน
ดังนั้นในวันนี้เราคุยกันเรื่องของปัญหาป่าไม้
พื้นที่ป่าที่ลดลงเพราะอะไร
อาร์ ไอ ครับ อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับพื้นที่ป่าในประเทศไทย
จากอดีตถึงปัจจุบันลดลงมากขนาดไหนครับ
ครับปัญหาการสูญเสียพื้นที่ป่าเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญมากนะครับ
ถ้าย้อนอดีตตลอดเวลาประมาณ สี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ประเทศไทยเราสูญเสียพื้นที่ป่าไป สามสิบเจ็ด ล้านไร่ครับ
ซึ่งพื้นที่อันนี้เนี่ยถ้าจะลองนึกภาพนะครับ
เรากำลังพูดถึงพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ประมาณจังหวัดเชียงใหม่เลยครับ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ ครับ

ในวันนี้ประเทศไทยเรายืนอยู่ตรงไหน
สำหรับพื้นที่ป่าเมื่อดูกับประเทศเพื่อนบ้านของเรา ครับ
ผมขออนุญาตเทียบกับประเทศที่มีระดับการพัฒนาคล้ายๆประเทศไทยนะครับ
ขออนุญาตดูตัวอย่างประเทศมาเลเซียนะครับหรือประเทศบรูไน
ประเทศทั้งสองเนี่ยมีพื้นที่ป่าประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศนะครับ
ส่วนประเทศไทยเองเนี่ยเรามีพื้นที่ป่าลดเหลือเพียงแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ
อาจารย์ครับ ที่ผ่านมารัฐบาลทุกยุคทุกสมัย
เขาก็มีแนวทางในการอนุรักษ์ผืนป่า
โดยเฉพาะยุคนี้คือการทวงคืนผืนป่าแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงครับ?
ไม่ค่อยได้เกิดผลดีเท่าไหร่นะครับ
ถ้าพูดถึงย้อนหลังประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เราจะเห็นว่าพื้นที่ป่าไม้ของประเทศไทยเนี่ยลดลงมาโดยตลอดนะครับ
ตั้งแต่อดีตเนี่ยเรามีพื้นที่ป่าประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านไร่นะครับ
ปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ป่าเราเหลือแค่ร้อยสองล้านไร่เท่านั้นครับ
แต่ว่าก็มีบางช่วงที่ดูเหมือนกับว่ามันจะกระดกขึ้นครับอาจารย์ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
เป็นช่วงที่เราเปลี่ยนวิธีการอ่านภาพถ่ายทางอากาศนะครับ
ก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าพื้นที่ป่าเราเพิ่มขึ้น

คำถามสำคัญในวันนี้ครับอาจารย์คือเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ครับ
จุดที่พื้นที่ป่าเนี่ยลดลงเรื่อยแล้วพื้นที่ไหนในไทยที่น่าเป็นห่วงที่สุดครับ
พื้นที่ที่มีปัญหามากที่สุดจะเป็นจังหวัดในภาคเหนือนะครับ
เรากำลังพูดถึงจังหวัดน่านนะครับเชียงรายแพร่แล้วก็จังหวัดเลย
พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่มีการบุกลุกพื้นที่ป่ามาก
แล้วก็สาเหตุสำคัญของการสูญเสียพื้นที่ป่าเนี่ยก็คือการปลูกพืชเศรษฐกิจใน
ในที่นี้เรากำลังหมายถึงการปลูกข้าวโพด
เพื่อนำไปป้อนให้กับอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ แล้วก็อุตสาหกรรมปศุสัตว์ครับ
แก้ปัญหายังไงดีครับอาจารย์จากจุดนี้เดินต่อไปทางไหนดีครับ
ครับในอนาคตนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเร่งปรับเปลี่ยนบทบาทของภาครัฐนะครับ
จากเป็นผู้ที่ดูแลป่าเนี่ยให้เป็นผู้ที่กำกับกฎกติกา
สองเราอยากเห็นการเพิ่มบทบาทของภาคสังคมมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะภาคเอกชนนะครับ
แล้วก็สามเราอยากเห็นป่าเนี่ยทำหน้าที่ที่หลากหลายที่ให้ประโยชน์กับประชาชนในหลากหลายรูปแบบ
เพื่อให้ประชาชนเห็นความสำคัญ แล้วก็มาร่วมกันลงทุนที่จะฟื้นสภาพป่าครับ
นี่คือข้อเสนอเพื่อที่จะฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของประเทศนะครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์อดิตเป็นอย่างสูงครับอาจารย์ครับ

พบกันใหม่ครั้งหน้าเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมในช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับ